ดิฉันมีความคืบหน้าอีกเรื่องหนึ่งที่ปทุมธานีถ้าคุณผู้ชมจำได้มันจะมีชาวบ้านมาร้องเรียนนะคะ
บอกโอ้อยู่กันอย่างหวัดภาวะนอนไม่หลับเลยวัยรุ่นมากันหกสิบกว่าคน
เนี่ยเป็นขบวนมอเตอร์ไซค์ยี่สิบห้าคันคุณนัทพงศ์แล้วมามาระเบิดปิงปองเอามา มาเอามาโยนใส่บ้านคู่อริอะค่ะ จับได้
จับได้แล้วคุณผู้ชมค่ะ ตำรวจจับได้แล้วหกคน หกคนนี้ขยายผลได้ เยี่ยม อ่ายังดี
แต่คุณผู้ชมมาดูค่ะว่าหกคนนี้เนี่ยจริงมันก็น่าตกใจ
เพราะว่าในจำนวนสี่คนเนี่ยยังเป็นเยาวชนอยู่เลย
คนเนี่ยมีอายุ สิบเก้า ปีคนหนึ่ง สิบแปด ปีคนหนึ่ง แล้วนอกนั้นก็ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
โอ้โหแล้วชาวบ้านบอกไม่ได้มาครั้งเดียว
นี่เป็นครั้งที่สามแล้วค่ะเจอแบบนี้
คืนนั้นสายตรวจเข้าไปนะคะแต่พอไปถึงเขาก็กระจาย
หลบหนีกันไปหมดเลยก็จับมาได้คนหนึ่ง
ก็เรียกผู้ปกครองมาว่ากล่าวตักเตือนให้ดูแลลูกหลานให้ดี
แต่ตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้หมดแล้วนะคะ
ว่าทั้งหมดเนี่ยที่ไปก่อเหตุเอาระเบิดปิงปองไปปลาบ้านคู่อริเนี่ย
เป็นใครบ้างเดี๋ยวจะไล่จับมาสอบสวนและดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ที่มาก่อเหตุนะครับก็ เป็นกลุ่มที่ เคยมีเหตุทะเลาะวิวาทกันมาก่อน กับกับ กลุ่มทางทางด้าน ที่อยู่ในที่เกิดเหตุครับจากการสืบสวนติดตามเนี่ยก็สามารถ

กลุ่มวัยรุ่นมาได้ทั้งหมดหกคนนะครับที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ เป็นผู้ใหญ่สองเด็กสี่นะครับ ซึ่งทางสภ.เมืองปทุมก็กำลังดำเนินการ สอบสวนนะครับ อือหือ นี่นะ ค่ะ